ไปกันที่ข่าวหมอปลากับผีปอบกันบ้าง
หมอปลานี่นะครับคุณผู้ชมครับ
คือไปช่วยชาวบ้านที่อาการคล้ายผีปอบเข้าร่าง ค่ะ
แต่ยืนยันว่าไอ้การแบบนี้มันไม่ใช่ผีปอบเข้าร่าง

แบบนี้เครียดสะสมไปไหมล่ะ
ไปรักษาที่บ้านหมอปลาที่เพชรบุรีไหมล่ะ

ยอมบ่หนีบ่หนีบ่หนีบ่ หนี นี่ที่ไหน

นี่วะ

หนีบ่ หนีบ่ หนีบ่

เอามึงกัน
เหนียว บีบห้ำเลย บีบห้ำแตก
หนีบ่หนีบ่
มีอยู่อะ
ไปนี่วะ โอ้ยอีน้อยๆนี่
เอาอย่าหามันอย่าหามัน หนีบ่หนีบ่หนีบ่ หนีบ่หนีบ่ อย่ายิกกู ก็มา

แล้ว ยอมแล้วก็หนี้ดิหนี นี่บ่ หนีบ่
มีอยู่อะ งาม โอ้ย

หนีอยู่บ่ เจ็บแล้ว หนีบ่ หนีอยู่บ่
คุณผู้ชมใจเย็นเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังใหม่อีกทีนึง
คงจะงงใช่ไหมว่าเสียงอะไรเป็นเสียงอะไร
นี่เป็นคลิปเหตุการณ์ที่พระภิกษุรูปหนึ่งนะครับ
กำลังทำพิธีไล่ผีปอบออกจากร่างผู้หญิงคนหนึ่ง
นั่งหลับตาร้องแบบเมื่อกี้นะฮะ

ขณะที่พระท่านก็ท่องคาถาไล่ผีปอบนะครับ
แล้วก็สอบถามว่าผีมาจากไหนผีมาจากไหน
แล้วก็บอกให้ผีปอบออกไปซะนะฮะ
จากนั้นผู้หญิงก็บอกว่ายอมแล้วยอมแล้ว
อย่าหยิกนะได้ยินคำหนึ่งเมื่อกี้นะ
ก็ไม่รู้ว่ายอมเพราะถูกอะไรนะฮะ
คลิปนี้เป็นคลิปที่ญาติของหญิงสาวที่ถูกผีปอบสิง
เขารู้สึกแบบนั้นถ่ายเอาไว้

ขณะที่ลงพื้นที่จะไปช่วยที่จังหวัดอุบลราชธานีครับคุณผู้ชมครับ
หมอปลามือปราบสัมภเวษีกับเสียเปียนะฮะ
นายสาริสแสงจันทร์เจ้าของเฟรนชาย
หมูปิ้งนมสดอร่อยจุงเบยนะฮะ
ไปทำไมเออไปด้วยกันนะฮะ
ลงพื้นที่ไปที่หมู่บ้านคำหนามแท่งหมู่แปดตะบลนาข่าย
อำเภอตานสูมจังหวัดอุบลราชธานี
เป็นบ้านของนางชูวงชาวตรการอายุ สี่สิบหก ปีครับผู้หญิงในคลิปที่มีอาการคล้ายผีปอบเข้านั่นแหละ
เหม่อลอยไม่พูดจาอะไรเลยนะครับครอบครัวเลยเชื่อว่า
อาการแบบนี้ผีปอบเข้าสิงแน่
ปุ้ยวันไหนนั่งนานไม่พูดอะไรเดี๋ยวพี่อาจจะคิดว่า
โยโยพูดอย่างนี้เหรอ ผีเข้า เออ
ต้องเชิญหมอปลาไหมคะ อ่าเดี๋ยวจะลองดู
ทันทีที่นางชูวงเห็นหมอปลานะเดินเข้ามาในบ้านเหมือนเห็นผี
ผีเข้าอยู่ผีเข้าอยู่แต่พอเห็นหมอปลาปั๊บ
อาการเหมือนเห็นผีไม่เห็นผีได้ไงตัวสั่น
ตาแข็งปากแข็งนะฮะและกลัวหมอปลา
จากนั้นหมอจับมือนางชูวงแล้วก็ดูใบหน้า
แต่นางชูวงพยายามจะถอยนะบอกว่ากลัวกลัวแล้ว
น้ำตามืออยู่นะฮะแต่ไม่รู้ว่าหยิกแบบนะฮะ
แต่นางชูวงเนี่ยก็ยังมีอาการตึงเครียดอยู่
หมอปลาเลยบอกว่าไปไหมล่ะไปไหมล่ะ
ไปรักษากับฉันไหมล่ะ นางชูวงปฏิเสธครับ แม่ ไปอยู่กับหมอปลา สี่ห้าเดือนแม่จะได้กลับมาดูแลลูกหลานได้ อยู่อยู่อยู่สภาพเนี้ยลูกหลานไม่ต้องการทำศพแม่
ครอบครัวเล่าแบบนี้คุณผู้ชมมาดูดีกว่า
ผมว่าคุณผู้ชมฟังแล้วก็จะอ๋อ

ครอบครัวบอกว่าเวลาเจอคนเยอะ
วงจะเริ่มมีอาการแปลกดังกล่าว
บางครั้งก็เป็นลมหมดสติไปสลบไป
หมอปลาเนี่ยชี้เลยบอกว่า
อาการแบบนี้นะไม่ใช่ผีเข้าหรอก

ถ้าปล่อยไว้ถือว่าอันตรายมากนะเพราะเสี่ยงที่จะฆ่าตัวตายได้ต้องนำไปรักษานะครับ
ซึ่งหมอปลายินดีนะนะฮะบอกว่าไปรักษาที่บ้านฉันไหมล่ะผมว่าผีหลายตัวกลัวนะ ผีหลายตัวกลัวตรงเนี้ยกลัวที่หมอปลาจะชวนไปรักษาที่บ้าน ค่ะ
นี่แหละนะครับแล้วไปรักษานะไม่เสียตังค์นะหมอปลาบอกแบบนั้นฮะ

โรคพวกนี้ถ้าเราเข้าหาหมอตั้งแต่ทีแรกมันจบไปนานแล้ว
แต่พอเป็นปั๊บแล้วเป็นเรื้อรัง
ก็ไปเชื่อเรื่องความเชื่อผิด
แล้วก็มาทำพิธีกรรมแล้วทีนี้มันก็ฝังใจตัวของคนป่วย
ว่าโดนของโดนผีเชื้อแล้วแต่ความเชื่อของคนแต่ละภูมิภาค
แต่ความจริงผีเหล่านั้นมันทำอะไรเราไม่ได้หรอก
เพราะถ้ามาทำได้ผีทั้งประเทศมันโกรธผมมากแล้ว

ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยสาเหตุเกิดความเครียดที่สามีเนี่ยนะฮะติดสุรา แล้วเธอเนี่ยเป็นลูกนะ
ก็ไม่ยอมเรียนหนังสือก็ยอมรับนะว่าดื้อนะ
ทำให้นางสาวชูวงเนี่ยเครียดแล้วก็เริ่มมีพฤติกรรมเปลี่ยนแปลงไป
นางชูวงนะครับเคยออกไปตามพ่อนะฮะ
พ่อไปดื่มเหล้ากับเพื่อนแล้วพ่อไม่ยอมกลับ
ทำให้นายชูวงที่ไม่ชอบคนดื่มเหล้าอยู่แล้ว
คราวนี้ไม่พอใจเลยครับเครียดหนัก
ไปกินน้ำยาล้างห้องน้ำคุณผู้ชม
แต่มีคนเข้าไปห้ามไว้ได้ทันนางชูวงจึงวิ่งไปหยิบสายยาง
หวังจะผูกคอให้ตายที่ห้องน้ำแต่สายยางมันหลุดออกมาครับ

ครอบครัวจึงพาไปหาหมอที่โรงพยาบาล
ซึ่งหมอที่โรงพยาบาลบอกว่าอาการแบบนี้ซึมเศร้านะ

แต่นางชูวงเนี่ยยังมีอาการอยู่
ก็เลยพาไปหาหมอทำโอ้ยมันต้องกินยาให้ต่อเนื่องก่อนนะ
พอไปหาหมอธรรมหมอธรรมก็ทำพิธีไล่ผีสิ
แล้วระหว่างทำพิธีก็มีการพูดทำนองว่า
ตัวเองนี่มีปอบมาเข้านะฮะแล้วก็อ้างชื่อคนอื่น
สาเหตุที่เชื่อว่าผีเข้าเพราะมีอยู่ครั้งหนึ่ง

หมอธรรมทำพิธีไล่ผีจนสามารถกลับมาเดินได้

หลังจากหมอปลามาก็เชื่ออีกเชื่อหมอปลา
คราวนี้แม่ไม่ได้ถูกผีเข้าเนี่ย
ครอบครัวนะจะให้แม่ไปรักษากับหมอปลา

ขอโทษคุณผู้ชมดูเป็นอุทาหรณ์

แสนแล้วนี่ถ้ากินยาหมอที่โรงพยาบาลต่อเนื่อง

หมอปลาบอกว่าอาการลักษณะนี้เนี่ย

เครียดกินยานอนเยอะอย่างที่บอกไปนะครับ
หมอปลาเนี่ยจะใช้วิธีรักษาแบบจิตวิทยา
คู่ไปกับการใช้ยาของหมอแผนปัจจุบัน

ผมว่านี่เขาวิทยาศาสตร์นะหลังเนี่ยนะฮะ
แล้วจะอาศัยร่วมกับคนอื่นอยู่ในสังคมได้นะครับ
มาอยู่มาอยู่กับหมอปลาที่จังหวัดเพชรบุรี
ข้าวปลามีให้กินนะตามมาเดี๋ยวหายหมอปลาบอกแบบนั้น
หมอปลาบ้านยังไม่เต็มอีกเหรอชวนทุกคนไปอยู่